คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่พระเอกคนนี้แล้วกันนะคะยืนหนึ่งจริงสำหรับวิกหมอชิดนะคะ
คุณเวียสุกลวัฒน์ค่ะคือเมื่อคืนนี้เขาไปรับรางวัลนี่
เหนือไปมอบผ้าห่มให้น้องที่บนดอยจังหวัดเชียงรายด้วยนะ
แล้วพี่เวียบอกว่าอะไรมั้ยบอกว่าเด็กผมหรือว่าเด็กครับอะไรอย่างนี้ใช่ป
เบลล่าก็บอกว่าก็ทั้งคู่ล่ะค่ะอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ
แล้วแบบนี้จะมีงานอีเวนต์คู่หรือเปล่า

อยากจะให้ติ่งฟินนะคะคุณผู้ชม
ไปฟังไอ้เวียเปิดอกเปิดใจหวานฉ่ำนะคะ
ปาอีโมติคอนรูปหัวใจใส่รัวเลยจ้า
ทุกปีก็มีโอกาสได้ได้ร่วมทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางแฟนคลับนะครับ
ที่เขาแบบ ปีหนึ่งก็จะได้ไปครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้
ก็ดีครับมีกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าเราทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่น่าทำตาม
ก็เหมาะสมที่จะให้คนได้รับรู้อะไรอย่างนี้ครับ

อะไร จะมีไปทำบุญด้วยกันอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีครับ
คู่กันไหมคะ เอ่อยังไม่

ถ้าไม่ได้เป็นตัวที่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันอะไรอย่างนี้
งานอื่นรู้สึกว่าที่ผมเช็คดูยังไม่มีครับ
ใครที่อยากเห็นก็ต้องรอติดตามนิดนึง
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยครับ

พอเรื่องความรักพี่เวียนะตอนนี้ก็เปิดตัวชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
บางคนบอกว่าโอ้น่ารักเหลือเกินนะคะ
อยากจะให้ออกงานคู่กันอะไรประมาณนั้น

นอกจากจะเป็นคู่ที่รับงานร่วมกันบ่อยแล้วยังเป็นคู่หวานสายบุญอีกด้วยนะคะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณเวียเนี่ยเขาจะไปเขาเรียกว่าไปมอบของให้กับเด็กบนดอย
ล่าก็ไม่พลาดนะคะที่จะเอาของฝากพี่เบียร์ไปให้กับน้องด้วย
คือถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เขาก็ฝากของไปเรื่อยนะคะ
คือเรียกได้ว่าติดต่อกันทุกวันมีคอมมงคอมเมนต์แซวกันหยอกเอิญ
น่ารักทำให้บรรดาแฟนคลับเนี่ยฟินกันเหลือเกินสำหรับใครที่เชียร์คู่นี้กันอยู่นะคะ